ที่สาวคนนี้กันบ้างค่ะเชียร์ที่คำพร

เมื่อวานนี้อูไปเปิดตัวอย่างแรงแซงโค้งเหมือนกันนะ

ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงลูกหม้อของวิกหมอชิดนะคะ

ลากเดินสวยออกไปจากบ้านเก่า

ว่าได้จรดปากกาเซ็นสัญญากับสังกัดใหม่
กี่ปีกี่เดือนหรือว่าเซ็นจริงหรือเปล่า

เพราะว่าชื่นชอบในการทำงานที่มีคุณภาพของที่นี่
อ้าวแล้วที่เก่าอะส่วนประเด็นที่ถูกมองว่าเนรคุณนะคะ
เพราะว่าไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมนั้น
เชียร์บอกว่าไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้เลย
เนื่องจากว่าประเด็นสำคัญเธอเองอยากทำงานที่เป็นอิสระมากกว่า
และหากว่าสังกัดเดิมติดต่อให้ไปร่วมงานเธอเองก็ยินดีค่ะ
เรื่องสัญญาเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคงจะต้องขอบคุณทางทางช่องแล้วก็ขอบคุณพี่หน่องด้วยนะคะที่เห็นโอกาสแล้วก็เหมือนเอ่อเห็นเห็นว่าตัวละครตัวนี้มันมันมีความ

มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นปัจจัยอะไรที่ยากนะคะเพราะว่าคือด้วยคุณภาพด้วยหลายอย่างความเป็นมืออาชีพมาก
สำหรับตัวเชียร์เนี่ยคือเชียร์ตัดสินใจแบบนี้
แล้วก็หนทางเชียร์ชัดเจนมากว่าเราต้องการอิสระ
เราต้องการมาเรียนรู้ประสบการณ์อะไรที่ใหม่ฉะนั้นแล้วเรื่องแบบนี้
เชียร์จะรู้สึกว่าเราจะไม่บรรทอนจิตใจ
เพราะว่ามันก็เป็นความคิดของเขาแต่ความคิดของเราเราตัดสินใจแล้วก็โอเค

ค่ะเชียร์ก็มาเข้าบ้านพระรามสี่เนี่ยมาเป็นนางเอกในหนึ่งในเจ็ดซีรีส์ของเรื่องนี้ด้วย
มีอยู่เจ็ดคู่พระนางเลยทีเดียวก็เดี๋ยวก็ดูกันเองแล้วกันว่าคู่ไหนจะโดดเด่นโดนใจกันบ้าง
เรื่องแบบนี้นะคะเหมือนก่อนหน้านี้ที่เป็นซีรีส์ซีรีส์เนี่ย
อย่างตอนณเดชน์ยายานี่ก็แจ้งเกิดกันมาจากแบบพวกซีรีส์แบบนี้เหมือนกันนะคะ
แต่คุณเชียร์ย้ายมาก็ดูเซ็กซี่ขึ้นนะแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นดูผอมลงด้วย

ไม่เปลี่ยนหน้าเหมือนเดิมไม่ได้ไปกับพี่โอมอัชชามา